ในช่วงนี้มาอัปเดตข่าวคราวของ
ว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวป้ายแดงนะคะ
อย่างพี่โดมปกรณ์ลำแล้วก็น้องเมทัลสุขาวกันหน่อย

โดเมทัลคู่นี้เนี่ยนะเขาแบบ
คืองานแต่งงานเขาเขาบอกอยากทำเป็นแบบคอนเสิร์ตจำได้

เพราะว่าจะจัดขึ้นในเดือนสิงหาคมนี้แล้วนะคะ
โดมบอกว่าความคืบหน้าตอนนี้ก็เตรียมตัวจะแจกการ์ดแล้ว
ส่วนเรื่องของชุดแต่งงานนี่ที่เลือกกันตกลงกันยากมากก็เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็งบประมาณการจัดงานที่ต้องเป็นคอนเสิร์ตเนี่ย
ตอนนี้พี่โดมบอกอุ้ยเซฟได้เยอะนะ
เพราะว่าเพื่อนมาช่วยงานกันเยอะนะคะ
แล้วก็ฝากขอบคุณไปยังทุกคนที่มาช่วยด้วยจ้
เรื่องการเริ่มหรือยังคะพี่โดม

เราจะไปแจกการ์ดผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราเคารพบุคคลทุกคนเลยครับ
ที่เราลิสต์รายชื่อมาครับประมาณ หกเจ็ดร้อย ท่านที่ว่าเป็นคนสำคัญ
ส่วนใหญ่จะเป็นคนทำงานครับแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ที่เราไปเกี่ยวข้องอยู่ด้วย
แล้วด้วยการที่เราทำเป็นคอนเสิร์ตนะครับพี่ก็
มันก็จะมีทีมคอนเสิร์ตที่มาทำชุดเป็นชุดโชว์

เพราะเรารู้สึกว่าเงินมันก็ควรเก็บไว้
เราไม่ใช่เอาเงินมาใช้แบบสุรุยสุรายในงานแต่งหมดอะไรอย่างนี้

ชอบมากเลยอะ สุดยอดเป็นความคิดที่
พี่โดมบอกว่าเงินก็ไม่ควรใช้สุรุยสุรายไม่
ว่ามีเงินหามาเท่าไหร่ลงกับงานแต่งงานหมดเลย
ไม่ได้นะคะนี่ถือว่าเป็นความคิดที่ดีมากเลย
คู่นี้นี่เขามีการแบบวางแผนกันอย่างดีมากเรื่องของงานแต่งงานนะ
ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่ารูปแบบงานแต่งงานแบบคอนเสิร์ตของพี่โดมกับเมทัลจะออกมารูปแบบไหน